จากโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทำให้หลายคนกลัวไปหมดเลยนะฮะ

พอไปพบใครเสียชีวิตโดยปริศนา
ก็อาจจะตีความไปว่าเกิดจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะมีการแชร์กันวุ่นเลยในโลกโซเชียล
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตปริศนา
ในห้องพักโรงแรมย่านปฐุมธานี
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้กลับมาจากประเทศญี่ปุ่น
แล้วมาเสียชีวิตตอนนี้ก็คิดว่าเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเลยฮะ
ดูเจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งแบบนี้ก็ต้องใส่ชุดป้องกันใช่ไหม

เพราะไม่รู้ว่าตกลงแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
ก็ใส่ชุดป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่โซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่การเสียชีวิตของหญิงสาว
ภายในห้องพักของโรงแรมในตำบลประชาธิปัตย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี มีประวัติเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น

แล้วก็เข้ามาพักที่โรงแรมดังกล่าวเมื่อวันที่สองมีนาคม
และพบว่าเสียชีวิตภายในห้องพักเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพัน
เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ทางโรงแรมในขณะนั้นนะครับก็ได้รีบแจ้งแพทย์โรงพยาบาลประชาธิปัตย์
เพื่อร่วมทำการชนะสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นครับได้มีการเคลื่อนย้ายศพของผู้เสียชีวิต
ไว้ที่ห้องเก็บศพของนิติเวศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อรอผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
อย่างไรก็ตามนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยกัน
พร้อมกับมีปัญหาส่วนตัวในครอบครัว
ทีนี้แหละครับหลายคนที่แชร์เรื่องนี้ในโลกโซ
แม้ว่ามันจะเกิดไปตั้งแต่วันที่สามมีนาคม
ที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้ว
แต่ก็อยากให้แพทย์เผยผลชนะสูตรออกมาให้ชัดเจน
ว่าตกลงแล้วผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตจากเหตุใดกันแน่
จะเป็นโรคประจำตัวที่หมอบอกว่าเป็นโรคประจำตัวหลายโรค
หรือจะเป็นโควิดสิบเก้ากันแน่นะฮะ